กับโครงการเก้าคนละเก้าวันนี้เป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ
ทำเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศไทยตลอดระยะเวลา
แล้วก็ตลอดเส้นทางตอนนี้เดินทางกันมาถึงที่จังหวัดสงขลาแล้ว
บอกได้เลยว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีเรื่องราวความประทับใจเกิดขึ้นตลอดเส้นทางค่ะ
อย่างเช่นเรื่องราวของพี่ผู้ชายท่านนี้นะคะก็เป็นชาวตำบลน้ำน้อยค่ะอำเภอหาดใหญ่
คุณพี่เขามีลูกชายสองคนคนหนึ่งอายุสิบสี่อีกคนอายุสิบปีค่ะ
และนี่ก็คือภาพที่พี่คนนี้เขาพยายามนำกีต้าของลูกชายเนี่ย
พยายามเหลือเกินจะเข้าหาพี่ตูนให้พี่ตูนช่วยเซ็นลายเซ็นให้หน่อย
หลังจากที่เขาพยายามมาสองวันแล้ว
แต่เข้าไม่ถึงจริงค่ะเพราะว่าคนเนี่ยหนาแน่นทีเดียว
แล้วเมื่อวานนี้ก็ไปดักรอที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย

แล้วก็หลังจากนั้นค่ะพยายามไปดักรอ
ที่คอสะพานตินสุรานนท์จนสำเร็จ
ได้ลายเซ็นจากพี่ตูนสมใจในที่สุดค่ะ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ลายลายเซ็นพี่ตูนแล้ว ภูมิใจมากขอบคุณมากสำหรับพี่ตูน
ความประทับใจก็เกิดขึ้นที่ช่วงคุณตูนค่ะ

บ้านน้ำกระจายมีนักเรียนหญิงชาวมุสลิมกลุ่มหนึ่งประมาณสิบคน
ค่ะมาดักรอพี่ตูนที่ถนนฝั่งตรงข้ามประตูทางออกพอรถตู้เคลื่อนผ่าน
ปุ๊บพี่ตูนก็เปิดหน้าต่างชะโงกหน้าบกมือบกมือ
กไม้บกมือทักทายน้องกันหน่อยในช่วงไม่กี่วินาทีที่รถวิ่งผ่าน
แต่ก็สร้างความดีใจให้กับน้องนักเรียนหญิงกลุ่มนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
เชื่อเลยค่ะว่าน้องกลุ่มนี้คงดีใจมากจริงนะคะ

เพราะว่ารถก็วิ่งผ่านไปค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่พี่ตูนให้น้อง

ทุกพื้นที่ที่พี่ตูนกำลังวิ่งผ่านตอนนี้เลย
ใช่คุณที่สำคัญสร้างแรงบันดาลใจ
ให้กับใครหลายคนตลอดสองเส้นทางด้วยนะคะ